หลายคนถ้าพูดชื่อปลาแนมไม่รู้จักแล้ว

แนมเนี่ยนะเป็นอาหารว่างสมัยโบราณชาววังเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จัก
แล้วก็กลุ่มแม่บ้านกลุ่มที่ตำบลคุ้งสัมเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏเนี่ย
เขาจัดทำขนมโบราณหลายชนิดเลยค่ะ
ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยจ้า

อาหารว่าง งั้น ก็ไม่อิ่มมาสิใช่เป็นอาหาร ว่างโบราณ

ว่างนี่คืออร่อยจนเหลือว่างแต่ใบตอง
มันต้องอย่างนี้ เออนี่เป็นขนมโบราณนะคะหน้าตาแบบนี้แหละ

แต่ว่าอันนี้เขาขายแต่ปลาแนมอย่างเดียวนะคะ

เป็นอาหารชาววังเลยทำยากมากนะคะ
ขนมโบราณนานาชนิดวางเรียงรายจำหน่ายอยู่ที่ตลาดคุ้งสำเภา
เก่าแก่อายุกว่าร้อยปีค่ะ
ในอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
ซึ่งเมนูเด็ดที่น่าสนใจก็อยู่ที่นี่แหละ
แนมอาหารว่างโบราณชื่อแปลกหูที่มันหากินยากมาก
แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็มีน้อยคนนะคะที่จะเคยลิ้มลอง
สเปรี้ยวหวานมันของปลาแนมแบบนี้

เพราะว่าวิธีการปรุงของมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากซับซ้อน
ต้องจัดเตรียมเครื่องปรุงหลายขั้นตอนมาก
สมาชิกกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเสริมสร้างสัมมาชีพหมู่สี่

อยากจะอนุรักษ์ขนมโบราณไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้จักแล้วก็สืบทอดกัน
สมาชิกจึงช่วยกันทำขนมขายค่ะ
โดยเฉพาะเมนูนี้แหละปลาแนมในพื้นที่อื่นมันไม่มีคนทำขายแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ที่จะถ่ายทอดสืบสารให้คนรุ่นใหม่ต่อไปนั่นเองค่ะ
เราก็จะ มีขนมปลา แนม ขนมเปี๊ยะไส้ส้มโอ ขนมเปี๊ยะ ไส้ ไส้ ถั่วแล้วก็ ข้าวเหนียวหน้า ต่างๆ หลายๆอย่างอะค่ะ หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพัน ห้าร้อยหกสิบเรามาเปิดตัวโครงการกันนะครับ ที่ สำนักงาน สหกรณ์การเกษตร มัดลม นะ ครับขายเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับคุณป้า ขาย ประมาณสักพอตีตีห้าก็เริ่มออก แล้วอะค่ะแล้วค่ะทุก วันค่ะ ส่วน ขนมเปี๊ยะเนี่ยค่ะ ถ้าใครจะสั่ง เป็นของ ชำร่วยเลยเราก็รับ ทำด้วยด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นของกลุ่มสัมมา ชีพของหมู่ สี่ เราอะค่ะ ทดสอบอ่าปีหน้า นะปี หน้ามีอีกหนึ่งครั้งปีหน้านี้มาน่าจะเป็นปีหก หนึ่งเนาะ อ่า ปีหกหนึ่ง นะครับปีหกหนึ่ง อ่าผมลืมบอกไปครับอ่า เมื่อเช้า ดูข่าว ทุกวัน
สำหรับเมนูปลาแนมเนี่ยนะคะของกลุ่มเสริมสร้างสมาชีพหมู่สี่

โดยนำข้าวคั่วป่นละเอียดคลุกกับเนื้อปลา

แล้วก็ปรุงรสนะคะก่อนที่จะมีการโรยหน้าด้วย
มะพร้าวขูดเส้นที่นำไปนึ่งแนมด้วยกระเทียมดอง
หอมแดงพริกขี้หนูหั่นแล้วก็มะนาวฝานบาง
ทำให้รสชาติกลมกล่อมถูกปาก
ขายถูกมากที่สำคัญก็คือขายเพียงห่อละสิบบาทเท่านั้นเอง

เออเอามาค่ะส่งมานะคะที่อยู่ก็คือ

ส่วนขนมหวานอื่นอย่างข้าวเหนียวมูลสมุนไพรหน้าต่าง
อย่างเช่นหน้าหมูเค็มหมูหวานขนุนมะม่วงสังขยา
ก็ขายในราคาห่อละสิบบาทเช่นเดียวกัน
ขนมโบราณของกลุ่มแม่บ้านจะเปิดขายทุกวันเลย
ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงจนถึงสิบโมง
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกเดือนละหลายพันบาทเลย
ถือว่าเป็นรายได้เสริมอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ